ที่สุดในโลกค่ะพูดงี้
พูดผิดนะคะพูดถูกมาก เออยังไง
กันนพัฒน์กับมารีเบอร์เนอร์
ความหวานตอนนี้โอ้โหขึ้นตาขึ้นฟ้าขึ้นสวรรค์วิมานไปถึงไหนแล้ว
ขนาดนั้นเลยนะ
และคิวงานเขาก็แน่นนะแต่เขาก็ยังมีเวลาหวานให้กันและกันตลอดนะคะ
สำหรับกันนพัฒน์ตอนนี้บอกเลยว่าเตรียมลุยคอนเสิร์ตหลายเวทีค่ะ
คนก็แซวกันว่าเนี่ยที่ทำงานงกขนาดนี้เพราะว่าเก็บเงินเตรียมขอแฟนสาวมารีเบอร์เนอร์แต่งงานหรือเปล่า
เพราะว่าความสัมพันธ์อย่างที่รู้กันดีขึ้นดีวันดีคืนหวานขึ้นด้วย
ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ที่เจอปัญหากันเนาะก็ปรับตัวกันตลอดค่ะ
ส่วนวันคล้ายวันเกิดของกันใกล้จะถึงแล้วเนาะ ยี่สิบสาม ตุลาคมเนี่ยเดือนนี้เนี่ยกันบอกเลยว่าไม่ได้รุ้นอะไรจากฝ่ายหญิงหรอกค่ะ
เพราะว่าหากว่าน้องมารีทำอะไรให้กันก็แฮปปี้ดีใจที่สุดค่ะ
เพื่ออนาคตด้วยครับแล้วก็ที่ผ่านมาคือเราปลูกบ้านให้พ่อแม่แล้วก็ใช้เงินใช้เงินค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน
ยังไม่ได้คิดถึงว่าจะต้องเก็บตังค์ไปแต่งงานเมื่อไหร่แต่ว่าก็คือเก็บตังค์ไว้ให้มั่นคงไว้ก่อนเพื่ออนาคตข้างหน้าครับ

อุ่นใจครับเขาอุ่นใจอยู่แล้วเรา
มั่นคงอยู่แล้วครับทำทุกวันให้ดีที่สุดไปเรื่อยครับผมไม่ได้ยังไม่ได้แบบกำหนดเป๊ะว่าอีกกี่ปีหรือว่ายังไงครับ
เป็นธรรมดาของคนที่คุยกันคบกันแหละมันก็มีทะเลาะกันบ้างช่วงหลังเราจะเรียวมากขึ้นนะครับแล้วก็ติดตาม
ถ้าไปดูความเปลี่ยนแปลงนะไม่ลุ้นมาก
คือไม่อยากคาดหวังอะไรมาก
อะไรที่เขาให้ก็รับหมดแหละครับก็ดีใจหมดแล้วครับ